คุณผู้ชมครับ อวยพรแต่ยับนะ อวยพรยับพรีเวดดิ้งสาย burn โชว์ควันดำกลางถนน ฮะ
แต่งงานยังไงครับให้ชาวเน็ตมาเป็นสักขีพยานแล้วอวยพรกันยับแบบนี้
ครับรักกันควันท่วมถนนเพจเรสเกานะครับนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้บ่าวสาวคู่หนึ่งยืน
อยู่กลางถนนคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยถ้าสังเกตไม่เห็นดูชุดเจ้าสาว
ยาวยาวลากพื้นอยู่ นี่เกิดขึ้นที่ถนนสายหนึ่ง
ปัตตานีครับรถกระบะแต่งซิ่งสองคันเบิร์นยางกันอยู่ข้างหลังเห็นไหม
ควันขโมงไปทั่วเลยเขาบอกเป็นการเฉลิมฉลองนะ
คุณผู้ชมหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปนะครับ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบนะครับ

คุณผู้ชมลองอ่านดูหน้าจอก็ได้

บางส่วนแสดงความคิดเห็นในเชิงเสียดสี

สงสัยอยากทำให้บรรยากาศเหมือนสวรรค์

ไล่ยุงลายช่วงนี้กำลังระบาด

หรือบางคนบอกว่างานแต่งของพี่ดอม

งานแต่งของพี่ดอมฟาสสิบสาม

เหมาะสมหรือเปล่าแบบนี้